จมน้ำเสียชีวิตในบ่อปูนที่บ้าน
เป็นบ่อปูนเอาไว้เก็บน้ำอยู่ข้างบ้านนะฮะ
นี่ครับกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุเนี่ย

สภาพศพเนี่ยมีสายไฟเครื่องหนีบผมเนี่ย

จุด บ่อเก็บน้ำตรงนี้มันจะมีสังกะสงสังกะสีปิดด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ ผู้ตายโทรหาหลานนะ โทรหาหลานแล้วก็บอกว่ามีขโมยเนี่ยเข้ามาที่บ้าน แอบขึ้นมาบนบ้านจะมาขโมยแมว แล้วสายมันก็ตัดไป มาเจออีกทีตอนเช้าอ้าวเสียชีวิตอยู่ใน สภาพลักษณะแบบนี้ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเงื่อนงำของคดีเกี่ยวกับการก่อเหตุอาชญากรรมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ อืมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปดูความคืบหน้าของคดีให้นะครับ นี่คือสภาพศพนะฮะคดีนี้อยู่ที่พื้นที่สภ.บางปะกงฉะเชิงเทรานะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวอธิชาพงทองเจริญอายุห้าสิบสองปีนะฮะ บ่อเก็บน้ำที่เป็นบ่อปูนตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ กว้างสองเมตรลึกเมตรครึ่ง ลักษณะแบบนี้นะครับ ผู้ตายเนี่ย ค่ะ
จมน้ำเสียชีวิตอยู่สวมเสื้อยืดสีขาวนะครับคือกางเกงเนี่ยใส่แค่กางเกงชั้นในนะฮะที่ลำตัว ตรงจุดตรงคอเนี่ยมีสายไฟของเครื่องหนีบผมรัดคออยู่แต่ตามร่างกายไม่มีบาดแผลการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ นี่คือจุดที่เจอศพส่วนที่ตัวบ้านเนี่ยบ่อเก็บน้ำตรงนี้อยู่ข้างบ้าน ที่ตัวบ้านหน้าต่างข้างบ้านถูกเปิดออก แล้วมีลักษ ค่ะ

ตายเนี่ยอยู่บ้านหลังติดกัน เมื่อคืนนี้ช่วงสี่ทุ่ม ผู้ตายเนี่ยโทรมาหาบอกว่ามีคนแอบเข้ามาที่บ้าน มาขโมยแมวในบ้าน แล้วขึ้นไปหลบอยู่บนบ้านชั้นสอง ตัวของหลานสาวก็เกรงว่าจะเป็นคนร้ายก็เลยบอกผู้ตายบอกว่าโทรแจ้งตำรวจก่อนเลย แต่ผู้ตายไม่ยอมฮะโวค่ะ ยวายโวยวายนะครับแล้วก็หาว่าเธอเนี่ยเป็นพวกเดียวกับคนร้ายหรือเปล่า แล้วก็ตัด อืม
มาดูที่บ้านเห็นว่าเอ๊ะทำไมกระเบื้องหลังคาที่มันปิดปากบ่อ
น้องสาวเสียชีวิตอยู่ในบ่อนะครับก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
ตำรวจตรวจสอบในบ้านเนี่ยฮะบ้านชั้นสองเนี่ย
แมวที่อยู่ในห้องนะฮะมีแมวนะนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ที่ผู้ตายบอกว่ามีขโมยเข้ามาจะมาขโมยแมว แมวมันยังอยู่
ไม่มีใครอยู่ห้องนี้อีกห้องหนึ่งถูกล็อกเอาไว้
ไม่มีการรื้อค้นอะไรเลยนะครับก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ฮะ ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับไปที่บ้านจุดเกิดเหตุนะครับ
ในซอยเทศบาลสิบเอ็ดลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
นี่ฮะบ้านของผู้ตายนะครับอยู่ติดกับบ้านของพี่สาว
หลังบ้านเนี่ยเขาทะลุเดินไปมาหากันได้นี่คือบ่อน้ำที่เกิดเหตุ
ที่ไปเจอศพ จุดที่เจอศพเป็นบ่อปูนซีเมนนะฮะ
เอาไว้เก็บน้ำเอาไว้ใช้นะฮะความจริงคือจุดเก็บน้ำของบ้านพี่สาว
อยู่ตรงข้ามกับหน้าต่างของบ้านผู้ตาย ค่ะ
หน้าต่างที่ว่าเปิดหน้าต่างแล้วมีเก้าอี้วางไว้ตัวหนึ่งอะนะครับ
นางจิราพรพี่สาวของผู้ตายนะครับเล่าให้เราฟังนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนกลางวันก็ยังคุยกับน้องปกติดี
บ้านอยู่ติดกันไปมาหาสู่กันตลอด พอกลางคืนเนี่ย
น้องสาวก็โทรมาหาเธอนะ ค่ะ
บอกว่ามีคนเข้ามาในบ้าน ช่วยมาดูให้หน่อยนะ
ก็บอกให้แจ้งตำรวจก็ไม่แจ้งเหมือนกัน นะฮะ
แล้วก็ยังโทรไปหาหลานสาวเหมือนกันเลยนะครับ
แต่พี่สาวบอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีใครเข้ามาในบ้านหรอก
เพราะที่บ้านมีกล้องวงจรปิดไปเปิดดูแล้วไม่มีความผิดปกติอะไรเลย

เพราะเมื่อช่วงกลางวันเนี่ยน้องคุยพวกเรื่องอดีต
คุยเรื่องความตายมีลักษณะตาขวางขวาง
คืนก็โทรมาหาพี่นะครับ โทรไปหาหลานแต่เธอบอกว่าเธอก็ไม่กล้าเข้าไปที่บ้านน้องสาวเนื่องจากลักษณะเหลือแบบดูแบบเหมือนกับผิดปกติ ยังตั้งใจอยู่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเช้าเนี่ยจะไปดู
แล้วจะพาไปหาหมอพอไปถึงก็เห็นกระเบื้องปิดบ่อน้ำเนี่ย
มันเปิดออกก็ไปชะโงกดูเห็นเสื้อผ้าลอยอยู่
คิดว่าเอ๊ะใครเอาอะไรมาทิ้งไปดูใกล้ๆเอาศพน้องสาวฮะ

เอ้าแล้วหน้าต่างอะรอยเท้าขอบหน้าต่างเก้าองเก้าอี้เนี่ย
มีใครบุกเข้ามาหรือเปล่านะครับ
คือทางพี่สาวบอกว่าก็คาดว่าอาจจะปีนออกมาเองก็ได้นะฮะ
แล้วก็สายไฟเครื่องหนีบผมที่พันคออยู่ล่ะ
พี่บอกว่าก็อาจจะเป็นน้องทำเองหรือเปล่าอาจจะหลอนหรือจะอะไรหรือเปล่า
แต่รายละเอียดเนี่ยต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดจากทางตำรวจก่อนนะครับ
ขณะที่เพื่อนของผู้ตายนะฮะมีอาชีพรับซื้อของเก่า
บอกว่าก่อนเกิดเหตุยังมาซื้อของเก่าแถวบ้านผู้ตายอยู่เลย
ทักทายกันอยู่เลยนะฮะผู้ตายบอกว่าให้มาเอาของเก่าที่บ้านด้วย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาเยอะก่อนเดี๋ยวมารับทีเดียว
ก็ยังดูยิ้มแย้มอยู่นะฮะก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าแม่ของผู้ตายเนี่ยเขาก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสามสี่ปีก่อน
พอแม่เขาไม่อยู่เขาก็เห็นบางคนเขาก็บอกเริ่มเปลี่ยนไปมั่ง
ซึมเศร้ามั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาออกมาเจอผม
มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติสงสารเขามากเลยเช้า มาดูเขาก็ ยัง อดหูใจอยู่
น่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งวันครับเพราะว่าศพลอยแล้วอืดแล้วนะครับ
ก็จะใช้สังเกตจะเป็นสายปลั๊กหนีบผมรัดคออยู่
ส่วนตรงนี้มันต้องเป็น สืบสวนก็ต้องเป็นเจ้าที่ของเจ้าที่ตำรวจครับ
สวนต่อครับตอนนี้ศพก็ยังอยู่ที่สถาบันนิติเวช ร่องรอยการถูกรื้อค้นในบ้านไม่มีการทำร้ายร่างกายบาดแผลตาม ร่างกายอย่างอื่นเนี่ยไม่มีแต่ต้องรอผลชันสูตรอย่างละเอียดก่อนนะฮะ ค่ะ ใช่